มาตามความคืบหน้าคดีใหญ่
คดีที่สังคมให้ความสนใจนะครับ
คดีของนักศึกษาสาวที่เสียชีวิตปริศนา
แล้วก็ศพใส่กางเกงในขออภัยใส่กางเกงกลับด้าน
คือกลับด้านไม่ใช่กลับตะเข็บนะ
แต่เป็นการกลับหน้าหลังเลยนะครับ
และกางเกงในของศพนั้นก็หายไป
ก่อนหน้านี้ตำรวจมองว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้ากรกฎาคมตีสอง๓๐

ถนนสายหนองบัวลำพูโนนสังตำบลบ้านขาม

เพราะว่ามีรถคันหนึ่งรถโตโยต้าสีดำ

และจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปพบศพผู้หญิงคนนี้ในรถ
ก็มองว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่ทีนี้ครอบครัวของผู้หญิงเนี่ย

โดยเฉพาะเรื่องของศพของลูกสาว
ว่าทำไมถึงใส่กางเกงกลับด้าน
ก็กลัวว่าลูกสาวจะถูกล่อลวงไปมีเพศสัมพันธ์

ก็เลยร้องขอทางมูลที่ปวีนาหงษกุล
เพื่อเด็กและสตรีช่วยเหลือ
ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของคดีนะครับ
เมื่อวานนี้นางปวีนาหงษกุลประธานมูลที่ปวีนา

พ่อและแม่ของนางสาววันนิสาสำราน

นักศึกษาชั้นปีที่สี่วัยยี่สิบเอ็ดปี

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพู
เพื่อสอบถามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
และทางครอบครัวยังขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครอบครัวเองติดใจสงสัยตั้งหกประเด็นนะคุณ
นั่นก็คือทำไมกางเกงของลูกสาว

กางเกงชั้นในของลูกสาวหายไป

ตัวคนขับรถหายตัวไป

อยู่ในรถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็บอกว่าเพื่อนของน้องน้ำหวาน

หลังจากที่เที่ยวสถานบันเทิงด้วยกัน
แล้วก็ส่งน้ำหวานขึ้นรถ

นี่มันคือกลับหน้ากลับหลังไงคุณ

แล้วก็มีข้อติดใจสงสัยของทางญาติ

ลูกสาวไม่คาดเข็มขัดนิรภัย

คล้ายกับมีการจัดฉากนั่นเองนะครับ

คนขับรถโตโยต้าสีดำ

หรือว่าเอ็มรัตนพลที
ตอนที่แจ้งความต่อนายพลสัน
คือแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

แล้วก็ได้ประกันตัวออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
และหลังจากที่ทางญาติร้องมูลที่ปวีนา
แล้วก็ทางตำรวจของหนองบัวลำพูต้องทำงานต่อ
เมื่อวานี้ทางตำรวจก็เลยเชิญนายเอ็ม

นายเอ็มยอมรับสาภาพแบบนี้คุณ
บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักน้ำหวานมาก่อน
เพิ่งจะมารู้จักกันผ่านเพื่อนที่ชื่ออาย

ใช่ค่ะแล้วก็อายเนี่ยคือเป็นเพื่อนธอมของน้ำหวาน
ของน้ำหวานนะครับมาเที่ยวด้วยกันอยู่สามคนเนี่ยนะครับ

นายเอ็มได้พาน้ำหวานออกจากสถานบันเทิงแห่งนั้น
และระหว่างขับรถเกิดอารมณ์ทางเพศ
ขับรถไปจอดแวะที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับน้ำหวานบนรถ

แล้วก็ประสบอุบัติเหตุเสียหลักชนต้นไม้

นายเอ็มยืนยันนะครับว่าขณะมีเพศสัมพันธ์น้ำหวานยินยอม

น้ำหวานเป็นคนใส่เสื้อผ้ารวมถึงกางเกงยีนขาสั้นด้วยตัวเอง

นายเอ็มอ้างว่าไม่เห็นน้ำหวานใส่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
และหลังจากที่รถประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้

เพราะเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้ำหวานเสียชีวิต
อย่างไรก็ตามตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของนายเอ็มนะครับ

ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวโดยบุคคลอื่นนั้นอยู่ในสภาพขัดขืน

หลังจากได้รับทราบข้อมูลจากตำรวจแล้วนะครับ
ทางครอบครัวของน้ำหวานยังติดใจสงสัยอยู่อีกนะครับ
เพราะว่าศพของน้องน้ำหวานคือมีลักษณะที่แปลกอยู่แล้วนะ
ทั้งเรื่อง หก ประเด็นที่บอกไป

น้ำหวานเป็นคนร่าเริงเข้ากับคนง่ายแล้วก็มีแฟนแล้ว
ดังนั้นคงไม่ยอมไปมีอะไรกับคนแปลกหน้า
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นการเตรียมการ
มีการวางแผนล่อลวงน้องน้ำหวานไปกระทำมิดีมิร้ายหรือไม่
และที่ผ่านมาถึงแม้ตำรวจจะทำงาน
แต่ก็ถือว่ามีข้อบกพร่องหลายอย่าง
ขอให้ดำเนินการด้านคดีด้วยความรัดกลุ่มมากกว่านี้นะครับ
มันอยู่ไหน เราไปอยู่ในรถแล้วมันไม่มี

ดูนี่มาเห็นกันแล้วจะไม่เหมือนกัน
ซีดมากแล้วก็เห็นก็สงสัยค่ะเดี๋ยวยังไงต้องยังไงก็ที่สุดก็คือรอผลก่อนนะคะเพราะว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากเดี๋ยวก็ เผื่อยังไงก็คือต้องรอความจริงอะค่ะ
นี่แหละครับอย่างที่คุณแม่สงสัยมาโดยตลอดนะ
บอกน้องน่าจะถูกลวงไปข่มขืนแล้วก็เสียชีวิตมาก่อน
ทีนี้ก็มาจัดฉากเรื่องของอุบัติเหตุกันนะครับ

ผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์เขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
เพราะว่ารถคันที่เกิดเหตุเป็นรถรุ่นเก่าน่าจะสิบกว่าปีแล้ว
แล้วแอร์แบ็คมีลูกเดียวคือด้านหน้าฝั่งคนขับ คนขับ
ดังนั้นเมื่อชนแรงแบบนี้ถึงแม้ว่าจะชนทางฝั่งคนนั่งข้างคนขับก็ตาม

แต่ทีนี้ค่ะสภาพศพของน้องน้ำหวาน
เป็นลักษณะที่เหมือนกับนอนอยู่บนเบาะนั่งข้างคนขับ
และกระดูกสันหลังต้นคอถูกวางในแนวตรง
เชี่ยวชาญด้านรถยนต์บอกว่าโอกาสที่จะนอนลักษณะนี้
เวลาเกิดอุบัติเหตุมันมีน้อยมาก

คือถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ
ลำตัวจะต้องเลื่อนลงด้านล่างเบาะ

ลำตัวอาจจะไปกระแทกกับคอนโซลด้านหน้า

รวมถึงจะต้องมีบาดแผลตามร่างกาย
แล้วศพจะไม่ได้อยู่ในท่าที่แบบเอ็นติดกับเบาะแน่น
เหมือนที่คุณแม่บอกเหมือนแบบนอนอยู่ที่เบาะนะ
ใช่ค่ะแล้วก็แฟนของน้องน้ำหวานเอง
ก็บอกนะปกติน้องน้ำหวานไม่เมาขนาดนี้
แล้วก็เชื่อมั่นว่าน้องน้ำหวานคงไม่มีทางหรอก

เขาคงไม่คิดที่จะไปนอกใจกับผู้ชายคนอื่นอย่างในเอ็ม
ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจกันต่อ
ก็เหมือนรื้อคดีขึ้นมาอีกทีหนึ่งเลยนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้แจ้งข้อหานายเอ็มไป
คือขับรถโดยประมาทแต่ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาใหม่ไปแล้วนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพูก็รับปากนะ
ว่าจะดำเนินการให้เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีอิทธิพลใดมาเกี่ยวข้องกับคดีอย่างเด็ดขาดนะครับ